สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีคุณชิสาครับ คู่กัดสะบัดข่าว โอ้ยแม่แม่แม่แม่
เกือบเบรกไม่อยู่เอาล่ะคุณผู้ชมฮะความสนุกสนานของเรารออยู่
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเราก็มาอัปเดตกันหน่อยนะเพราะว่ามีข่าวลือกันออกมาเรื่องของพรกร
ฉุกเฉินเออจะขยายเวลาหรือจะลดจะเพิ่มยังไง จะอัดแบบสองเดือนติดเหรอ
รายละเอียดตรงนี้เราก็จะมานำเสนอกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าสบคชุดเล็กเนี่ย
เขามีการเสนอต่อสบคชุดใหญ่กันด้วยนะคะโดยที่ประชุมสบคที่มีพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เลขา
ที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานก็เห็นชอบเสนอสบคชุดใหญ่ที่จะประชุมกันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้
อยากจะให้ขยายเวลาพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือน ครับ
หรือจนกว่าพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโรคติดต่อจะมีผลบังคับใช้ อืม
แล้วก็ยังจะเสนอปรับเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่
จากเดิมเนี่ยเราเคอร์ฟิลล์สามทุ่มถึงตีสี่ใช่ไหม
ขยิบไปอีกชั่วโมงนึงให้ได้พอทำอะไรกันหน่อยนะ
บางคนอาจจะยังกลับไม่ถึงบ้านแบบนี้เป็นต้น รวมถึงเสนอให้เลื่อนเปิดพื้นที่
แซนบล็อกเฟสสองในห้าจังหวัดก็คือกรุงเทพพัทยาหัวหินชะอำเชียงใหม่เนี่ย
ออกไปเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือถัดออกไปอีกประมาณสักสองสัปดาห์ ครับ
แล้วก็ได้เสนอให้ผ่อนคลายเพิ่มนะครับในเรื่องของการเปิดพิพิธภัณฑ์
สถาบันกฎวิชาร้านอาหารให้เล่นดนตรีได้โรงภาพยนตร์ก็ขอให้เปิดได้
รวมไปถึงสนามกีฬาในร่มด้วยแต่เดี๋ยวต้องดูเรื่องของความเหมาะสมมันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติที่มีนายอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานนะครับก็เตรียมเสนอสบคนะฮะ
ให้ปรับมาตรการในการลดเวลาการกักตัวผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
คือจากสิบสี่วันให้ลดลงครับโดยแบ่งเป็นสามกลุ่มนะ
ก็คือผู้ฉีดวัคซีนครบโดสลดเหลือแค่เจ็ดวัน
ก็คือในประเทศไทยคือวันที่เดินทางถึงและวันออกจากที่กักตัว
คือตรวจสองครั้งไงในไทยนี่แหละสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศทุกช่องทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนข้อที่สองเนี่ยนะคะก็คือลดการกักตัวจากสิบสี่วันเหลือสิบวัน
ถ้าหากว่าฉีดไม่ครบโดส
และออกจากที่กักตัว สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศทางอากาศ ครับ
ครับสามนะครับคือถ้าไม่มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน
คือวันแรกที่เดินทางมาถึงและวันที่สิบสองหรือสิบสามของการกักตัว
เราก็มองคนรอบข้างอะเนาะคุณผู้ชมเนาะเรื่องของเรื่องหญิงตั้งคัน
อยากจะถามคุณชิสาเพราะคุณตั้งคันอยู่ใกล้คลอดแล้วด้วย
จริงก่อนหน้านี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณแม่หลายคนก็กังวลจะฉีดไม่ฉีดดี
อย่างนี้ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ฉีดแล้วครบสองเข็มนะคะ
ซึ่งคุณหมอเคยบอกเอาไว้ว่าฉีดยังไงก็ดีกว่าไม่ฉีด
เป็นการป้องกันเอาไว้ลดความเสี่ยงได้มากกว่า
แล้วล่าสุดนะคะคุณผู้ชมก็มีงานวิจัยทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยด้วยนะ
คือยืนยันแล้วก็ส่งเสริมให้คุณแม่ตั้งคันฉีดวัคซีน
แต่เงื่อนไขก็คือคุณแม่ต้องตั้งคันมากกว่าสิบสองสัปดาห์หรือสามเดือนนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะฉีดไฟเซอร์โบโนน่าก็ได้
บอกว่าทารกที่อยู่ในท้องของเรานี่นะ
จะได้รับภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนครั้งนี้ด้วยนะคะ
แต่งานวิจัยก็ไม่ได้บอกว่าภูมิคุ้มกันนั้นจะอยู่ในตัวทารกไปนานเท่าไหร่นะ
แต่มีแน่ได้แน่เพราะฉะนั้นรณรงค์ให้ฉีดกัน
ส่วนราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็มีประกาศออกมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะคะ
บอกว่าคุณแม่ตั้งคันฉีดได้เลย
ภูมิคุ้มกันของการป้องกันโควิดจะส่งไปถึงลูกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ตั้งคันอยู่หรือว่าคุณแม่ที่ให้นมบุตรก็ตาม
หลายที่นะครับเขาก็ออกมายืนยันแบบนี้

คุณแม่ที่เตรียมจะเป็นคุณแม่มือใหม่หลายคนก็จะได้เตรียมตัวเนาะ

คุณผู้ชมเรื่องต่อไปไม่อยากให้พลาดไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลยนะครับ
นี่ โอ้โหแล้วเสียง
เสียงโวยวายออกมาเลยนี่นี่โอ๊ยโอ๊ยทำอะไร
ทำอะไรขณะที่ผู้หญิงคนที่ทำร้ายร่างกายของหญิงชารานั้นก็ใส่ไม่ยั้งเลย
ดูสิคะนัวเนี่ยตุ๊บตับกันแบบนี้คุณผู้ชม
เอาอย่างนี้พักไปทำใจกันแป๊บนึงนะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะ
วันศุกร์ทั้งทีร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยกับแต่ละข่าวนะฮะ
โอ้โหเผ็ดร้อนมากมากเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยฮะ
เรื่องของเรื่องเราก็บอกกันไว้เสมอนะครับเรื่องของการนัดกันชกต่อยกันหรือทำร้ายกันเนี่ย
มันเป็นการตัดสินปัญหาด้วยกำลังเป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่เรื่องของเรื่องมีประเด็นที่ว่าการนัดการตบกันครั้งนี้

สนับสนุนเรื่องการรุนแรงอะไรแบบนี้นะคลิปนี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาบริเวณใกล้ๆกับซอยรัชดาสิบเก้าริมถนนแนวรถไฟใต้ดินนั่นแหละครับ

ทีนี้เขาก็มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าคนที่เข้าไปรุมเนี่ยก็คือกัสใช่ไหม
ซึ่งเพจนี้เป็นเพจดังนะเป็นเพจที่ใช้แฉหรือว่าใช้ขับเคลื่อนทางสังคม
มีประเด็นต่างให้คนติดตามมีคนไลค์กว่าสองแสนคนเลยนะ
คือเขาบอกว่าต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่มีปากเสียงกันไม่ลงรอย
คลับเฮาส์ก็คือที่เขามีไปเหมือนกับว่าพูดคุยในวงสนทนากันในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ

แต่เรื่องนั้นดันไปเข้าหูของกัสแอดมินเพจมัธุศร
ก็เลยรวมพลกันมานัดกันมาตบกันแบบนี้
ซอนเนี่ยบอกว่าตัวเองมากับเพื่อนอีกคนนึง
ส่วนฝั่งพลอยมากับรุ่นพี่อีกสิบคน
มาเป็นสิบเลยเหรอ โอ้โหเห็นแบบนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะเคลียร์กันได้ไง
ปรากฏไม่ได้ก็เลยรุมทำร้ายกันแบบนี้
ฝั่งซอนเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่กัสมาตบเธอเนี่ยเธอก็บอกว่า
อ่างานนี้ทำให้กัสไม่พอใจก็เลยมาตบตีกันอย่างที่เห็นในคลิป
คือกัสเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะกัสเนี่ยคือคนที่เป็นประเด็นเลยล่ะ
ตัวกัสเองเห็นว่าพลอยกำลังถูกตบตัวกัสเองจึงเข้าไปตบซอทันที
ไปช่วยลักษณะแบบนั้นแล้วเขาก็ยอมรับว่าส่วนตัวเขาก็ผิดที่ไม่ทันยั้งคิดที่เข้าไปรุมแบบนั้นด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นกัสบอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับทางเพจที่เขาดูแลอยู่นะ
ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวแต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนก็แสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะเพจมทุศรเนี่ยเป็นเพจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคน
แล้วก็เหมือนผลักดันขับเคลื่อนสังคมไปในทางที่ดีแต่กลับมีข่าวคนที่อยู่เบื้องหลังของเพจทำแบบนี้
มันเหมือนไม่ดีอะเหมือนมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
นะคะก็เลยมีการแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างร้อนเลยทีเดียวสำหรับประเด็นนี้นะคะ
เราก็ดูกันเป็นเรื่องของสังคมถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้ค่อยคุยค่อยเคลียร์กัน
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นปัญหาสังคมมานานก็คือเรื่องของวัยรุ่นนะครับ
คุณผู้ชมฮะสมุทรประการครับวัยรุ่นสองคนไปตามหาคู่อริอืม
ถามคนแถวนั้นแหละแต่สุดท้ายได้คำตอบที่ประมาณว่ามันไม่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยจะหาเจอคู่อาริได้
ก็เลยชักปืนออกมายิงขู่ซะเลยครับ
คุณผู้ชมดูนะคะภาพวงจรปิดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นช่วงค่ำเลยนะคะดึกเลยค่ะ
บริเวณทางเดินในชุมชนแห่งนี้จะเห็นวัยรุ่นสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
ก่อนที่คนนั่งซ้อนท้ายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบจะกระโดดลงมา
แล้วก็ใช้ปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดออกมาไล่ยิงนะคะ นี่ไง
เนี่ยค่ะคุณต้องค่อยดูเหมือนกันเพราะมันค่อนข้างมืดอะนะคะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็รีบขึ้นซ้อนท้ายรถ แล้วก็หลบหนีไป โอ้โห
เวลามาใกล้จอเนี่ยเห็นชัดนะคะ
ตามเวลาในกล้องคือช่วงห้าทุ่มของคืนวันที่สิบแปดกันยายน
ค่ะจุดนี้คือชุมชนร่วมศรัทธาพัฒนาตำบลสำรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คนที่โพสต์คลิประบุข้อความด้วยบอกว่า
หลักฐานพร้อมมายิงมั่วโดนเด็กมันจะเดือดร้อนเลยรอครับ
ยิงแล้วต้องกล้ารับภาพมันจับได้ขนาดนี้แล้วก็เหมือนบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ในชุมชนที่เกิดเหตุนะครับ
ไปสอบถามนายบีซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุทั้งสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็มาสอบถามคนแถวนั้น
คนแถวนั้นคือเรื่องของเรื่องมาถามว่ารู้จักคนนั้นไหมรู้จักคนนี้ไหม

ถามหาคู่อารินั่นแหละ
ตัวเขานะฮะนายบีที่อยู่แถวนั้นก็ยังไม่ทันได้ตอบคำถามเลย
วัยรุ่นเนี่ยที่เขามาด้วยกันเนี่ยก็เอาปืนขึ้นมายิงยิงขู่สามนัดก่อน

ก่อนที่จะวิ่งออกไปทางปากซอยแล้วก็ยิงเข้ามาในซอยอีกห้านัด

โอ้โหแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป
คือยังเคราะห์ดีกับเหตุการณ์นี้ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
คนที่ลงมายิงนายบีคนแถวนั้นบอกเลยว่าเขาไม่รู้จัก

แต่จำได้ว่าเคยมีเรื่องมีปากเสียงกับชาวบ้านแถวนี้นั่นแหละ
ยิงลงพื้นยิงลงพื้นถามว่ารู้จักคนนี้ไหมคนนี้ไหม

แล้วก็ขี่ไปหน้าซอยแล้วก็ยิงเข้ามาในซอยอีกรอบ

จนหมดหมดแม็กซ์แล้วเขาก็ไป
รู้จักป่ะ คนที่จะมายิง ไม่รู้จักครับแต่มีเคยมีเรื่องมาก่อน
ส่วนเรื่องของการติดตามตัวผู้เกาะเหตุนั้นพันตำรวจเอกจักรพงศ์นุชพดุง
ผู้กำกับการสพสำรงใต้บอกค่ะว่าจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่า
ผู้ก่อเหตุมาสอบถามกับวัยรุ่นในชุมชนน่าจะเป็นการไปสอบถามหาคู่อริเก่าแหละ
แต่พอไปถามหาแล้วไม่ได้ข้อมูลไงไม่พอใจไงโมโห
จัดการด้วยการเอาปืนออกมายิงขู่เลยครับแล้วตอนนี้นะคะทางฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่
แล้วพอจะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะบอกเลยว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวอยู่ค่ะคุณชนะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ดูแลบุตรหลานกันให้ดีเนาะคือเยาวชนที่เขาไปทำดีมีเยอะแยะ
เป็นตัวอย่างดีดีมีเยอะอืมแต่เหตุการณ์แบบนี้เอามาให้ดูกันเนี่ย
เพื่อได้ฝากเตือนกันนะไม่อยากให้ทำอะไรผิดแบบนี้
ผิดแล้วผิดเลยจริงนะ คุณผู้ชมฮะเรื่องของนาทีชีวิต คุณแม่คุณชิสาโอ้โหท้องแล้วนะเตรียมจะคลอดแล้วถูกค่ะอนาคต

จังเลยค่ะ โอ้ยคนท้องกลางถนนลูกแฝดด้วย โอ้โห แฝดด้วย ทำไงแล้วทำไงอย่างนี้ อยู่เฉยอยู่เฉยอายาดมไหมยาดมเดี๋ยวอายาดมให้
โอ้ยคุณชิสานี่ดูข่าวนี้แล้วผมหันควับมามองคุณเลยอะ
ค่ะดิฉันก็ลุ้นเหมือนกันค่ะคุณชนะ โอ้โห

เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะฮะพลเมืองดีเขาขับรถผ่านมาเจอกับผู้หญิงท้องแก่
กำลังจะใกล้คลอดนอนอยู่ริมถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดงหนองใหญ่ฮะ
ก่อนถึงตรงสี่แยกสี่แยกไฟแดงเขาน้อยหมู่สองตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่แหละ
แล้วต้องบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือพ่อเด็กและชาวบ้านนะคะที่กำลังช่วยกันทำคลอดให้กับหญิงสาวรายนี้

พอท้องแฝดส่วนใหญ่จะผ่าท้องใช่ไหมแต่นี่คือแม่แบบคลอดธรรมชาติ
แต่สักพักนึงแพทย์ก็มาให้การช่วยเหลือตัดสายสดือแล้วก็รีบส่งเธอไปที่โรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ

ไปสอบถามนายซูมพรเป็นชาวกัมพูชา
ภรรยาของเขาบ่นว่าเจ็บท้อง

แต่ผมไม่เข้าใจทำไมมันต้องเรียกน้ำเดินนะ
น้ำวิ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอ

ตัวสามีเลยพาภรรยาขึ้นรถจักรยานยนต์
ออกมาพร้อมกับเพื่อนอีกคน
แต่ไปไม่ทันถึงโรงพยาบาลดี

แต่ไม่นานนะคะเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยบอกว่า

เพื่อนก็เลยจำเป็นว่าจะต้องเป็นคุณหมอทำคลอดให้ก่อนเลย
ทั้งที่ชีวิตนี้ไม่เคยทำคลอดมาก่อน

ถูกแต่ถึงนาทีนี้ยังไงก็ต้องทำ
คลอดเด็กคนแรกออกมาได้สามนาที
เอ้ามีคนที่สองตามมาด้วย
โอ้โหตื่นตกใจกันไปทั่ว

ชาวบ้านเขาก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
สุดท้ายคุณหมอก็มาช่วยได้ทันนะคะ
ชื่นชมทุกคนจริงที่มีส่วนช่วยช่วยกัน

มีบุญมากทั้งแม่ทั้งลูกจริง
เอาใจช่วยทุกคนเอาใจช่วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
เอาจริงนะเรารู้สึกเลย
เนี่ยผมหันมองคุณควับเลยแบบ
เอ้าไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึกนะคะผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจะกระโดดสะพานพระรามสี่คุณชนะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ค่อยช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะสุดท้ายจับตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ยังไม่โดดครับยังไม่โดดยังยังเกาะอยู่อยู่ที่ราวราวสะพานอยู่นะเนี่ยเห็นเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ระหว่างตอนนี้อยู่เกลี้ยกล่อมอยู่ตอนนี้นั่งอยู่ที่ราวสะพานนั่งอยู่ด้านล่าง
นอกราวสะพานแล้วตอนนี้ ตอนนี้ชาร์จแล้วครับตอนนี้ อาสาสมัครชาร์จไปแล้ว
คือเหตุการณ์ เราเห็นไม่ ชัดแต่ สิ่งที่ ที่ได้ยินชัดๆคือ เกลี้ยกล่อมแล้วพูด คุยกับ
เสียงกรี๊ดเลย ใช่ค่ะแล้วคนก็เยอะมากเลยให้ความสนใจมามุงดูมาช่วยเหลือนะคะ
กรณีนี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามที่จะกระโดดสะพานพระรามสี่
ตรงปากเก็ตเนี่ย ใช่คุณอยู่ที่ปากเก็ตนนทบุรี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันยูเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาลีฐานวัดกู้มากันหมดนะคะ
เนี่ยฮะที่เกิดเหตุบริเวณกลางสะพานพระรามสี่นะครับ
ก็พบผู้หญิงอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีไม่ทราบชื่อนั่งเกาะราวเหล็ก
ด้านนอกสะพานคาดว่ามีอาการมึนเมาแหละทำไมอะ
เจอขวดเบียร์ในที่เกิดเหตุหนึ่งขวดค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่จะใช้จังหวะที่หญิงรายนี้ไม่ทันตั้งตัว ชาร์จคว้าตัวเอาไว้ได้
ผู้หญิงคนนั้นอย่างที่ผมบอกนะฮะได้ยินเสียงไหมล่ะ
คือภาพเหตุการณ์อาจจะไม่ชัดแต่ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบกรี๊ดโวยวายเลย
โวยวายจนเป็นลมเจ้าหน้าที่ก็ ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล เบื้อง ต้นครับอยู่ระหว่างตอนนี้อยู่ เกลี้ยกล่อมอยู่ตอนนี้นั่งอยู่ที่ ราวสะพาน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสอบถามนายกฤษกรนะคะ
บอกว่าตัวเองเห็นผู้หญิงที่พยายามจะกระโดดสะพาน
นั่งกินเบียร์กับแฟนแล้วก็ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่สาม
แล้วบอกว่าฉันจะกระโดดสะพานพระรามสี่นะคะ
ตัวเองเนี่ยก็เลยตามมาเจอนะตามมาดูซิทะเลาะกันแล้วไปไหนยังไง
ปรากฏว่ามาเจอว่าเกาะสะพานอยู่ก็เลยรีบดึงแขนเข้ามาเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก่อนหน้านี้นะครับคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังนะว่าประมาณสักสองทุ่ม
หญิงคนนี้พยายามจะวิ่งให้รถเนี่ยที่อยู่บริเวณหน้าวัดหงทอง
วิ่งให้รถชน แต่ยังดีคนเห็นเหตุการณ์แถวนั้นเขาห้ามไว้ได้ โอ้โห ค่ะ
เบื้องต้นนะครับตำรวจสภปากเกร็ดนะครับ
ได้นำตัวหญิงคนดังกล่าวไปสงบสติอารมณ์ที่สภปากเกร็ดก่อนแล้วล่ะ
อ่านี่เป็นเรื่องของปัญหาจิตใจกันอีกแล้ว นะคะไม่เข้าใจอะไรค่อยคุยกัน ใช่ไหม
และอย่าไปพึ่งยาเสพติดสุดาเครื่องดื่มแอลกอฮอลมันทำให้เราไปกันใหญ่
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเขาบอกว่าสามีเป็นเหตุแท้แต่เป็นเรื่องที่ดูแล้วก็สะเทือนใจ
คือตัวตัวคุณผู้หญิงก็คือสะพ้ายเนี่ยไปทำร้ายแม่ผัวประชดฮะทำแบบนั้นประชดเพราะว่าตัวผัวเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน
ฮะ อ้าว

คือโอ้โหเนี่ย ผู้สูงอายุอะ
สูงอายุนี่อายุเท่าไหร่รู้ไหมเจ็ดสิบสี่แล้ว

แล้วเป็นแม่ของสามีตัวเองด้วย ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลท่าวาสุกรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากการสอบถามนะครับนางสาวเนธนามสมมุตินะฮะอายุสามสิบห้าปี
ในคลิปนั่นแหละเป็นลูกสะพ้ายของหญิงชราคนนี้ที่ผมบอกไปอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เธอบอกเธอยอมรับว่าเธอเป็นคนตั้งกล้องเองถ่ายเองทำเอง
ส่งให้สามีดู โมโหสามีที่ชื่อว่านายตั้ม ไม่ยอมกลับบ้าน เอาทำไมล่ะ อ้าว
ไม่ยอมกลับบ้านโมโหสามีเลยไปลงกับแม่สามี
ไม่กลับบ้านมาสองวันแล้ว แถมยังขอเงินเธอเธอก็โอนให้นะ โอ้โห
ขอทีละร้อยสองร้อยรวมแล้วเป็นพัน
สองพันกว่าบาทเธอว่าอย่างนั้น นะฮะที่สามีเธอเอาเงินจากเธอไป คุย กันมานานแล้วค่ะ
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนตัวเธอเองก็อาจจะเครียดกดดันนะนะ
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าอัดอั้นตันใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยช่วยอะไรในบ้านเลย
มีภาระอะไรก็ผลักมาให้เธอรับผิดชอบอยู่คนเดียว
ค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่แถมต้องมาดูแลแม่ผัวอีก
อันนี้เธอพูดถึงความในใจนะคะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าที่ทำเนี่ยเพราะเครียดจริงแต่ตอนนี้ สำนึกผิดแล้ว
อยากจะขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ได้คิดอยากจะทำค่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่าเราลงเพื่อระบายอารมณ์นะคะ คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นการแสดงให้เขารู้ว่าถ้าเขาไม่มาเนี่ย
แม่เขาจะต้องถูกทำร้ายนะอยากให้แม่โดนทำร้ายเหรอ
ถ้าไม่อยากก็ต้องรีบกลับมาถูกต้องไหมคะ อืม
ถามว่าถูกต้องไหมคะก็บอกได้ตรงนี้เลยว่าไม่ถูกต้อง
สะพ้ายลงมือทำร้ายร่างกายคุณย่าหรือว่าแม่ผัวตัวเอง ซึ่งในครอบครัวเขาเคยตกลงกันแล้วว่าอย่าไปทำแบบนี้อีก อืม แต่ก็

เหตุการณ์แบบนี้ซ้ำ และจากการสอบสวนของตำรวจนะคะ นั่นไง
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ อืม
ทีนี้ไปถามคุณย่าบ้างคุณย่ายืนยันว่าไม่แจ้งความกับลูกสะพ้าย อืม
โอ้โห คุณย่าคะ สุดยอดจิตใจดีเหลือเกิน
แล้วตอนนี้กำลังรอหลานที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นมารับตัวไปดูแลนะคะ
คือคุณย่าเนี่ยก็คือ ตัว แม่ผัว นะฮะ เขา ก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วทีหลัง ทีหลัง ถ้าอยากเลี้ยง แบบ
เพื่อความปลอดภัยของเขาก่อนนะแต่อย่างนี้
ไปถามลูกชายก็คือตัวคุณสามีนั่นแหละ ตอนนี้กลับบ้านแล้ว
แล้วพูดคุยกับเมียแล้ว แล้วเข้าใจกันแล้วด้วย แล้วตัวคุณสามีบอกว่า
ไม่ถือโทษโกรธเมียที่ทำร้ายแม่ของตัวเอง บ้านนี้เขาจิตใจดีมาก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ คือก็ต้องฟังความเขาอะนะ
คืออย่างนี้ว่าคือตัวคุณสามีเขาบอกว่าเขายอมรับผิด
ทุกอย่างมันเป็นเพราะว่าเขาเป็นต้นเหตุเองที่ทำให้เมียของเขา
ฟิลขาดจนลงมือก่อเหตุแบบนี้ เออถ้าถ้ารู้สึกอย่างนั้นว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วยอมรับคุยกันได้เราก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่จบลงด้วยดี
หวังว่าจะจบลงด้วยดีจริงแล้ว ก็หวังว่าคุณผู้หญิงจะไม่ก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีก
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปอีกครั้งเพื่อจะพูดคุยถึงความคืบหน้าในวันนี้
แต่ทางตัวผู้เสียหายเองคือทั้งตัวเมียแล้วก็คุณสามีเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลแล้วขอให้ทุกอย่างมันจบลงแค่
ว่าน่าจะคุยกันได้ลงตัวขอให้อยู่กันอย่างสงบสุขแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของคนเข้าป่าแล้วหลงป่าอีกแล้ว
คราวนี้เป็นนุ่มไปหาเห็ดไปหากับเพื่อนแล้วพัดหลงหายไปสี่วัน
สุดท้ายออกมาได้เพราะผีมาส่งค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเห็นไหมเนี่ยพอตายแล้ว พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเออเออ กินเขากินเขาครับ เออ ว่าตายแล้วว่าตายแล้วพ่อมึงนี้ดี
ผู้เดียว วะ คนบอกแตกที่มันกล หาบอกไปไหน ผมหาบอกคนบ่ดูไกล ผู้เดียว แต่แล้วเขามาส่งเขามาส่ง หาเงยดูผู้ใดบ่ไปอยู่ไสมากินเขากินเขากินเขา อ้าว นี่มาถึงก็เออนั่งกินข้าวด้วยกันเลย แต่เรื่องของเรื่องก่อนจะเจอเนี่ยหายไปหลายวันถูกไหม ชวนกิน
หนุ่มคนนี้เดินออกมาโอ้โหทีมค้นหาดีอกดีใจแล้วชวน
นั่งกินข้าวเลยค่ะ มีจุดประทัดฉลองให้ด้วย
นั้นเลยนะคะไปบอกให้ฟังก่อนว่านุ่มที่หลงป่าเนี่ยนะคะ
คือนายสาธิตทองอ่อนอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นชาวห้วยหมากใต้ตำบลโขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีอืม
หนุ่มคนนี้ไปหาเห็ดในป่าบนภูหลงเนี่ยนะคะซึ่งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งตนะ
ห่างจากหมู่บ้านสักห้าหกกิโลเมตรไปกับเพื่อนนี่แหละค่ะไปกันสองสามคน
แต่ว่าตัวนายสาธิตหายไปตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยา
โอ้โหตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ชาวบ้านตั้งทีมหลายทีมเลยออกค้นหา
จนเมื่อวานเนี่ยขณะที่ทีมของนายศักดาทองอ่อนนะครับชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน
ห้วยหมากใต้กำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกันอยู่ตอนนั้นน่ะนั่งกินอยู่บนภูหินแห่
ห่างจากภูหลงที่นายสาธิตพลัดหลงไปประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตร ค่ะ
คือตอนแรกเขาได้ยินเสียงก่อน คล้ายกับมีกลุ่มคนจำนวนหลายคน
เดินมายังจุดที่เขากำลังนั่งพักทานข้าวกันอยู่ค่ะแล้วนายศักดาก็ตะโกนเรียก
บอกเอาเอามากินข้าวด้วยกันสิเพราะเขานึกว่าเป็นอีกทีม
ที่เป็นทีมค้นหาตัวนายสาธิตเดินผ่านมา ไม่มีเสียงตอบรับ ค่ะ อ้าว
แต่ยังมีเสียงที่แบบคล้ายว่าคนเดินมาเนี่ยหลายสิบคน
เอางี้ละกันลุกขึ้นจากวงทานข้าวไปดูก่อนสิ
ว่าทิศทางของเสียงที่ได้ยินมาจากไหน

ที่หาตามตัวกันอยู่สามสี่วันเนี่ย

เอาแล้วเสียงที่ได้ยินว่าคนเยอะคืออะไร

มาคนเดียว เฮ้ยแล้วได้ยินเสียงเหมือนคนมาเยอะ

แต่ก็เอาเถอะเจอกันแล้วไง

แต่ทีมค้นหาก็เลยนำนายสาธิตลงจากป่านะ
พอได้กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็ไปที่บ้านพัก
ส่วนชาวบ้านก็คอยต้อนรับค่ะ
ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญกันตามความเชื่อของชาวบ้านชาวอีสานนี่แหละ
ต้องเรียกขวัญกันหน่อยเนาะเสียขวัญนี่ใช่ไหม

นายสาธิตนะครับเล่าว่าระหว่างที่แยกกับเพื่อนที่ชวนกันไปเก็บเห็ดน่ะ
ในวันนั้นน่ะก็เกิดเหตุเดินหลงป่า
แม้จะพยายามหาทางเดินออกจากป่าก็หาไม่เจอ
แล้วเขาเล่าอีกนะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
คือเขาเล่าว่าระหว่างนั้นที่กำลังเดินหาทางออกจากป่า
มีงูเห่าตัวใหญ่มาคอยขวางทางไม่ให้ออก
คือเหมือนกับว่าจะเจอทางออกแล้วไปเจองูก็ไม่กล้าเดิน

ก็ทำให้เขาน่ะเดินหลงอยู่ในป่าแล้วก็นอนพักแรมอยู่ในป่านั่นแหละฮะ

โอ้ขอไปสามคืนสี่วัน
คุณผู้ชมฮะอยู่ในนั้นตั้งสามคืนสี่วัน

อาศัยเก็บหาของป่ามากินจนทีมค้นหามาพบเจอเข้าครับ

พักอยู่ไสครับตอนที่เขาลงเนี่ย ผมก็ไปเรื่อยๆผมเหมือนพักครับ เดี๋ยวเขายางไปเรื่อย
เลย เราเข้าเห็นทิศเห็นทาง
บ่หมายถึงว่าทิศเหนือทิศใต้ยังเสียห้องหู
บ่ได้ แล้วที่ว่าเห็นงูเนี่ยเป็นงูอย่าง
ครับ งูเห่า งูเห่า โตโตซ้ำใดครับ คือโตประมาณซ้ำนี้

สุดท้ายนะเจ้าหน้าที่เขาก็จุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอเข้ามานะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างปลอดภัยราบรื่นไปได้ด้วยดี
สำหรับพื้นที่นี้นะคะคืออุทยานแห่งชาติแก่งตะนะบางส่วนเนี่ยอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก
มันก็จะมีภูเล็กภูน้อยมากมายบางคนเนี่ยไม่เคยขึ้นไปก็อาจจะไม่ชินเส้นทางทำให้หลงป่าได้
นายสาธิตก็เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้ก็รอดมาได้
เรื่องกับป่ากับเขานี่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ยากเหมือนกันนะ นะคะ จริงนะ
ก็อย่าไปลบหลู่อย่าไปทำอะไรที่เหมือนกับหมินสถานที่นะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับพาไปดูกันหน่อยเป็นเรื่องราวของความเชื่อเนาะคุณผู้ชมเนาะ
คุณลุงวัยห้าสิบสองเขาบอกว่าขุดลอกคลองแล้วเจอกับขอนไม้ที่มาพร้อมกับต่อไม้เลยนะ
คงจะถูกใจแหละเลยเอากลับบ้านมาด้วยแต่พอเอากลับมาบ้านเกิดอาการไม่ดีแบบว่าป่วยเลย
ชาวบ้านเท่านั้นเขาก็เชื่อว่าโอ้แบบนี้เจออิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนเขาแล้วครับ
เอาเขียนมาได้ล่ำเลยเอารับ เอาเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนเป็นภาพบรรยากาศที่ภรรยาของนายชาติชายเนี่ยเนี่ย

หลังจากนายชาติชายนำต้นตะเคียนพร้อมต่อเข้าบ้านโดยไม่รู้ว่าเป็น
ตะเคียนที่มีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่
ก็มาไล่ลำไล่ลำโอ้ยดีใจโอ้ยดีใจแบบนี้

ใช่ค่ะคือจริงก่อนหน้านี้นายชาติชายเนี่ยนะคะ
พอเอาต้นตะเคียนกลับเข้าบ้านก็มีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็มีท่าทางแปลกอย่างเช่นเหมือนหญิงแก่อะไรแบบนั้น
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นแม่ตะเคียนมาแฝงร่าง
ก็เลยแนะนำให้นายชาติชัยไปขอขมา

แล้วก็รำตามเพลงที่ชาวบ้านเปิดสนุกสนานไปเลย

ส่วนแม่ตะเคียนทั้งสามที่เชิญมา
เขาเชิญมาแล้วนั่นนะก็คือ ทางด้าน คือยังไงเดี๋ยว
มีชื่อด้วยนะ ค่ะเป็นชื่อของแม่ตะเคียน
ที่เขาอันเชิญมาที่ศาลแห่งนี้มีแม่กำไรแก้วอายุสามร้อยห้าปี
แม่กำไรทองอายุสองร้อยหกปีและแม่กำไรเงินอายุหนึ่งร้อยสองปี
อายุยืนทั้งนั้นเนี่ยค่ะมากันทั้งสามแม่เลยนะคะ นี่นี่แบบนี้นะฮะ
ทางด้านนางรุ่งทิพย์บัวจำปาอายุสี่สิบแปดปีภรรยาของนายชาติชาย
เขาบอกแบบนี้ ยอมรับว่า สบายใจ ขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ นำไม้ตะเคียนไปไว้ที่ศาลบ่ฮู้เนาะถ้าฮู้ว่าเป็นตะเคียนไผล่ะจะเอามาเนาะ
และอาการของสามีเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ เล่าให้ฟังว่า สี่ถึงห้า ปีก่อน
สามีคือนายชาติชายบัวจำปาอายุห้าสิบสองเนี่ยไปขุดลอกคลองเจ้าแรง
แล้วเจอกับต่อไม้จมอยู่เจอตั้งสามท่อนก็เลยนำกลับมาด้วย
แล้วลากไปไว้อยู่ใต้ต้นมะม่วงที่บ้านนั่นแหละ หลังจากนั้นล่ะคุณผู้ชม
สามีก็มีอาการป่วยผิดปกติมาตลอดไปหาหมอหมอก็บอกไม่มีอะไรนี่
ไม่ได้เป็นอะไรผิดปกติแต่สามีก็มีอาการแปลกเหมือนถูกผีสิง
จนกระทั่งต้องไปปรึกษาอาจารย์เริงเนี่ยค่ะ
อาจารย์ก็ทักมาว่าบ้านนี้มีตะเคียนเออ
ควรเอาไปไว้ที่ศาลปู่พูดมาแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกนะทางครอบครัวเองก็แบบไม่ได้สนใจจนกระทั่งว่าสามีมีอาการแย่ขึ้นเรื่อย
เออก็เลยต้องทำตามที่อาจารย์เริงบอกนี่เอาละครับ
แต่ว่าแม่ตะเคียนก็ฝากบอกอาจารย์เริงมาอีกนะแม่ฝากข้อความมาบอกว่า
อยากอยู่เป็นอิสระ และจะขอมาอยู่กับปู่ขุนเดชปู่ขุนจันทร์ที่ศาลแห่งนี้นั่นเองครับ
นี่แหละไว้ก็ไว้ตรงต้นมะม่วงนี่แหละ ต้นบักม่วง
เอามาทั้งสามอันบ่ค่ะ ทั้งสามอันเลย เออ บ่ได้ไปเอาดอกเพิ่นเราไปเอามา
เพิ่นมีรถไถเนาะเพิ่นก็ไปลากมาไว้ปกติเพิ่นก็บ่สบายเป็นจังซี่แหละ
มันบ่เศร้าไปหาหมอมันก็บ่เศร้า ก็เลยเอาไปไว้
เอาที่สบายใจนั่นแหละกับหมอเรื่องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นมาทัก
ก็ไม่ได้สนใจเนาะก็ว่าเออท่อนใหม่เปล่าๆถ้าเป็นไม้ตะเคียนไผเสียมาเนาะก็ว่าตอใหม่ธรรมดา
เอาที่สบายใจก็เลยให้ไป
ค่ะไปถามอาจารย์เริงบ้างนายเริงนายสำเริงดีรบรำนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทักเรื่องตะเคียนไปแล้วแหละ
แต่ว่าทางนางรุ่งทิพย์และครอบครัวไม่เชื่อ
แต่พอเห็นว่าสามีป่วยบ่อยแบบนี้ก็เลยเริ่มเชื่อ
แล้วก็ให้ทำพิธีย้ายต้นตะเคียนนี้ไป
อะ เนี่ยฮะหลังจากที่ย้ายเจ้าแม่ตะเคียนมาอยู่ที่ศาล
ปู่ขุนเดชปู่ขุนจันทร์แล้วเนี่ยตามคำขอของเจ้าแม่ตะเคียนนะ
ปรากฏว่ามีทั้งชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วก็ต่างถิ่น
มาเลย มาขอโชคขอลาบ
ตามประเพณีนิยม เออเอาบางคนเขาบอกว่าสมหวัง ค่ะ
แต่พาดหวังผมเชื่อว่าก็มีเอางี้ทั้งนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไม่เคยมีใครมาแถวนี้เออไก่ป่าด้วยนะ
มีไก่ป่ามาอาศัยที่ศาลเข้ามาเพิ่มด้วย
ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ หมอหมอเริงว่าไงคะ
เขาบอกตอนแรกเขาว่าจะไปไว้วัดเขาบอกไม่ไป
ถ้าจะไปก็ขอมาอยู่กับปู่ขุนเดชขุนจันทร์
หมายถึงเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าแม่ตะเคียน เออเจ้าแม่ตะเคียนไม่ไป
เคยไปทักทีหนึ่งแล้วที่ตอนช่วงเขาเอาไว้บ้าน
เคยไปทักว่ามีไม้ตะเคียนใช่ไหม ฉันไปถามเขาบอกอ้าว
ไม่รู้เขาบอกอย่างเงี้ยเขาเลยเขาไหว้ก็ถือว่าเขาไม่เป็น
ไงตอนนี้ไปถามเขาบอกมันไม่เป็นไร ยังไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรพอเป็นมามาอยู่มาก็ ป่วยกระเสาะกระแส
คนแข็งแรงดีดีนะ คนแข็งแรงดีดี ก็เลยเริ่มเชื่อ
ก็เลยเริ่มเชื่อเขาไม่เคยเชื่อนะแม้แต่รำเขายังไม่เคยรำเลย
วันแห่ไม้แห่ตะเคียนมา เขารำ เออ ค่ะ แล้ว ได้ถามไหมคะ
ทำไมต้องลำหรืออะไรยังไง เขาบอกเขาถูกใจเอามาที่นี่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเขาบอกเขาพูดนะ อืมเขาบอกถูกใจ
หลังจากนี้ก็มีชาวบ้านมาที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์แล้วค่ะ
ขอโชคขอลาบกับแม่ตะเคียนเตรียมพวงมาลัยดอกไม้สด
แป้งกระป๋องมาโอ้ยไหว้พระกันขอพรกันสุดฤทธิ์นะคะ
เออคือเรื่องของความที่ว่ามีความเชื่อ
ว่าจะได้โชคได้ลาบเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความหวังกันนะนะ

เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจถ้าโชคดีก็ดีไปนะคะ
ก็เอาเป็นความเชื่อแล้วกันค่ะ
มาดูความน่ารักกันบ้างแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับในช่วงของ

ข่าวเด็ก

ดูเมื่อไหร่ก็เอ็นดูก็หัวเราะไปด้วย
ปัญหาเกิดคุณชิสาลูกคนหนึ่งลูกสาวคน

มือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบใกล้ตัวแล้วเล่นกัน

งั้นลองใช้วิธีนี้ดูครับ
อะไรนะลูก

อยากแล้ว หนูจะเล่นโทรศัพท์อีก
ไม่เอาหนูไม่อยากเป็นแล้ว

ใช่ครับคือเล่นไม่เลิก

วิธีนี้ได้ผลสุด

ตัวคุณแม่เนี่ยที่คิดวิธีกำราบ
คุณลูกจอมสนที่ติดมือถือแบบนี้

ไปลองฟังจากปากของคุณแม่เจ้าของคลิปกันเลยนะครับ

พี่ชนะและพี่ชิสาและแฟนๆ
เด็กของรายการคู่กัดสะบัดข่าวนะคะหรือชื่อนางสาวเขมิกาแสงเรืองอ่อนค่ะ เป็นเจ้าของคลิปเองค่ะทำไมถึงคิดวิธีนี้ขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าดูข่าวค่ะ
แล้วเอาลองไปทำตามดูนะคะ เอาลิปไปทาตาน้อง
ตอนที่น้องกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการทักว่าตาน้องแดง

น้องก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยนะคะ
แต่พอตาหายแดงอะค่ะก็

พอเราทักไปน้องก็จะไม่เล่นค่ะ
ฝากถึงพ่อแม่ที่มีลูกติดโทรศัพท์นะคะ
คือการเล่นโทรศัพท์ก็คือเล่นได้ค่ะ
จำกัดเวลานะคะ ครั้งละหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดจริงผมชื่นชมตัวคุณแม่จริงนะคือที่ทำอย่างนี้
ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งลูกนะแต่บาง ครั้งบางครามันก็ต้องมียุทธวิธี ในการหลอกล่อเด็กแน่นอนใช่
บางทีบอกดีไม่ได้ก็ต้องหาเทคนิคแบบนี้แหละนะคะ
พูดถึงเรื่องของการวิ่งกระสอบกันหน่อยหลายคนคงคุ้นเคยคุณชนะ
แต่ว่าวิ่งกระสอบแบบที่จะดูต่อไปนี้มันเป็นมิติใหม่ไปดูกัน

ที่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยแล้วก็วิ่งวิ่งโดยที่ใส่กระสอบไปทั้งตัว
ไม่น่าจะวิ่งแล้วน่าจะกระดึบกระดึบไป
บางคนเอาดูดิไม่ต่างอะไรกับหนอนชาเขียวเลย

เรื่องต่อไปนะฮะเคยได้ยินคำนี้ไว้
ว่าดีใจเหมือนได้ทอง
ทำไมถึงดีใจเหมือนได้ทอง
ถ้าอยากจะรู้ช่วงหน้า
มาตามต่อกันแบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว หลายบ้าน
มีน้องหนูเนี่ยบางทีก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านไปซื้อขนม
ซื้อขนมหรอกแต่บ้านนี้แปลกอยากให้ลูกออกไปซื้อขนม
อ๋อเหรอเล่นออกไปกันทั้งบ้านเลยเหรอ

พ่อเปิดประตูให้ ไปเซเว่นนะ
ไม่ต้องรีบนะลูกไม่ต้องรีบนะ ซื้อของเยอะๆเลย ตัวเองเอ้า
โอ้ โอ้ ไม่เนาะ เธอไม่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
อย่างไว ไล่เด็กออกไป ค่ะ
จะได้อยู่กันสองต่อสองตามลำพังพ่อแม่

เออใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ส่วนวันนี้คู่กัดสะบัดข่าวนะคะลาไปด้วยบรรยากาศของเหล่าบรรดาสัตว์ขาแดนซ์ค่ะ
มีความสุขมากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

มีความสุขมากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
มีความสุขมาก